ส่วนที่นครราชสีมาเหตุการณ์นี้

แล้วคนที่อยู่ให้การกับตำรวจ

ตอนที่กู้ภัยไปช่วยปั๊มหัวใจ

เพื่อที่จะเป็นการประถมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาล

สุดท้ายเนี่ยผู้ที่อยู่ในภาพนี้เสียชีวิตนะคะ

หน้าร้านริมถนนในซอยโรงเรียนถนอมสิทธิวิทยา
ที่เมืองปากช่องนครราชศรีมา
ตำรวจสพปากช่องไปที่เกิดเหตุ
พบผู้บาดเจ็บนะคะนายอุทิศนวศรีอายุสี่สิบห้าปี
ถูกยิงใต้ราวนมซ้ายกระสุนทะลุหลังค่ะหนึ่งนัด
ก็เนี่ยค่ะปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำส่ง
แต่ว่าไม่ทันค่ะช่วยไม่ทันเสียชีวิตก่อนค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยเจอเพื่อนของผู้ตาย
ก็คือในวรรณสิทธิ์ประสงค์ทรัพย์หรือว่าในแก๊ปค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าในตอนแรกให้การบอก
นี่เขานั่งกินเหล้าด้วยกันสองคนนะคะกับผู้ตาย
หน้าร้านค้านี่แหละแล้วมีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์มามาถึงก็ชักปืนยิงใส่
ไปถูกนายอุทิศผู้ตายแต่ตำรวจบอกให้การพิรุษ
แล้ววกวนตำรวจก็ยังไม่เชื่อนะคะในคำ ให้การ ค่ะ
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดอ่าทีนี้พอในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็จะเห็นชัดเลยนะคะว่านายแก๊ปเนี่ยถือกระเป๋าสะพายสีแดง
แต่หลังเกิดเหตุนะคะเนี่ยค่ะกระเป๋ามันหายไป
ตำรวจจับพิรุษจากตรงเนี้ยค่ะแล้วก็ไปไปสอบสวนจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย
จำนวนด้วยหลักฐานแล้วก็รับสารภาพบอกอ่า
ผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะคะเป็นเพื่อนบ้านใกล้กัน
นั่งกินเหล้ากันเป็นประจำเลยค่ะก่อนหน้านี้ผู้ตายขอดูปืน
อยู่ในกระเป๋าสีแดงก็เลยหยิบให้ดู
ผู้ตายก็อยากจะขออาจับได้ไหมเขาก็ไม่ให้จับ
ก็เลยยื้อแย่งกันระหว่างจังหวะที่ยื้อแย่งกันเนี่ยค่ะ
ปืนลั่นทำให้ถูกนายอุทิศนะคะผู้ตายเนี่ยค่ะ
ร่างก็ซุดลงกับพื้นเขาก็เลยรีบเอาปืนใส่กระเป๋า
แล้วไปเก็บซ่อนที่ห้องพักที่อยู่ห่างจากตรงนี้ไปห้าสิบเมตร
แล้วก็ย้อนกลับมาที่เกิดเหตุเจอตำรวจนี่แหละค่ะ
ก็เล่าเรื่องให้ตำรวจฟังอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะนี่ก็เลยเป็นที่มานะคะ
เบื้องต้นตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีและแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตมีอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนและกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
และยิงปืนในเมืองหรือชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ